น้ำพุทธมนต์ในพิธีทำบุญกลางบ้านตามความเชื่อของคนไทยเชื้อสายลาวเวียงในพื้นที่บ้านตะคุอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา
ถือว่าเป็นน้ำที่ผ่านพิธีและมีความเป็นมงคล โดยแต่ละบ้านจะนำน้ำใส่ภาชนะมาตั้งวางไว้ต่อหน้าประรำพิธี
เมื่อพระสงฆ์สวดพระปริศเรียบร้อยแล้วก็จะนำน้ำนี้กลับไปบ้านไปประพรมรอบบ้านหรือเก็บไว้ดื่มกิน
เพราะตามคติความเชื่อถือว่าเป็นฤกษ์เป็นชัยที่ดีที่ได้รับคำอวยพรให้ประสบแต่ความสุขปกป้องคุ้มภัยอันตรายต่างๆ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน